คุณผู้ชมครับกองทัพบกออกมาชี้แจงนะครับ
แล้วก็ไปยิงที่โรงพยาบาลสนามปฐุมธานีอีกหนึ่งศพนะครับ
ล่าสุดครับกองทัพบกชี้แจงแล้วนะครับ
บอกว่าคนก่อเหตุเป็นทหารที่ปลดประจำการนะครับ

ขณะที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกสั่งตรวจสอบข้อที่จริง
หลังจากอดีตพลทหารที่ก่อเหตุยิงสองศพเนี่ย
อ้างว่าถูกกดดันจากอดีตผู้บังคับบัญชาครับ
เปิดเผยบอกว่าตรวจสอบแล้วไม่ใช่กำลังพลของกองทัพบก
แต่เคยเป็นพลทหารกองประจำการซึ่งปลดประจำการไปแล้วสองปี
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกนรงพันธ์จิตแก้วแท้
ท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับสั่งการให้พลโทภูมิพัฒน์จันทร์สว่าง
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีอดีตทหารเกณฑ์ยิงผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนาม
พนักงานร้านสะดวกซื้อเสียชีวิตสองศพ
แล้วอ้างว่าถูกกดดันจากอดีตผู้บังคับบัญชา
โดยข้อมูลเบื้องต้นในการสอบประวัติย้อนไปนะฮะ
พบว่าผู้ก่อเหตุเข้ามาเป็นพลอาสาหรือว่าทหารเกณฑ์
ระหว่างเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้า
แล้วปลดประจำการเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
โดยเจ้าตัวไม่ได้สมัครอยู่ต่อ
สำหรับบุคลิกเนี่ยเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูง
ชอบปืนและชอบดูหนังสงคราม
ทั้งนี้พันเอกขออภัยครับพันโทมงคลปุริสา
ผู้บังคับกองพันจู่โจมกรมรบพิเศษที่สามรักษาพระองค์
ได้เรียกจ่าสิบเอกยงยุทธ์สุกเกษมจำได้ไหมฮะ
ว่าคนร้ายเนี่ยพูดชื่อนี้ออกมา
จ่าสิบเอกยงยุทธ์สุกเกษมครูฝึกมาสอบถามข้อได้จริง
หลังจากมีการเผยแพร่คำสัมภาษณ์ของผู้ก่อเหตุ
ว่าไม่พอใจที่ถูกครูฝึกทำร้าย
ในช่วงที่อยู่ที่ค่ายทหารแล้วก็ถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกาย
ซึ่งครูฝึกยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายร่างกาย
ปฏิบัติตามกรอบของการฝึกทหารใหม่สิบสัปดาห์
โดยอดีตทหารเกณฑ์มีผลการฝึกค่อนข้างดี
ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บังคับหมวด

ซึ่งครูฝึกก็อยู่กองร้อยนี้ด้วย
แล้วประวัติทางจิตเวทล่ะเป็นยังไง
พบว่าก่อนมาเป็นพลทหารเนี่ย ก็ไม่มีการแจ้งประวัติการรักษานะครับ
แต่คุณแม่หรือว่ามารดาของคนร้าย
เคยให้ข้อมูลในช่วงที่เข้ามาประจำการแล้วว่า
เคยรักษาอาการแล้วก็หายเป็นปกติแล้ว
จนกระทั่งเมื่อปลดประจำการนะครับ
ก็รับการรักษาอาการป่วยทางจิตเวทอีกครั้งหนึ่ง
ด้านแหล่งข่าวจากกองทัพบกนะครับระบุว่า
โดยงานต้นสังกัดอยู่ระหว่างรวบรวมรายละเอียดทั้งหมด
จากการสอบครูฝึกเพื่อนในรุ่นแล้วก็รุ่นพี่
เนื่องจากเหตุการณ์ผ่านมาสองปี
และรุ่นพี่พลทหารอาสาก็ปลดประจำการไปแล้ว
แต่ครูฝึกยืนยันว่าไม่มีการซ้อมหรือทำร้ายร่างกาย
แต่หากมีการร้องเรียนและสอบสวนพบว่าช่วงที่ฝึก
มีการทำผิดจริงต้องลงโทษ
อีกทั้งนโยบายของกองทัพบกในปัจจุบัน
เคร่งครัดและกำชับไม่ให้เกิดเหตุการณ์ใช้ความรุนแรงกับทหารใหม่
แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ผ่านมาสองปีแล้ว
ทำไมถึงนำเรื่องนี้มาอ้างในการก่อเหตุ

แล้วก็ยังเอาชุดทหารมาใส่ยิงคนอื่นอีกด้วยครับ